ไปที่อุดรธานีกันหน่อยนะคะมีงานบุญเขาจัดขึ้นเขาบอกเป็นงานบุญเดือนสามค่ะ
แล้วก็มีการจ้างวงหมอลำมาเล่นนะคะแน่นอนหมอลำมาชาวบ้านก็มาเนอะ
ชาวบ้านในท้องที่ก็มาชาวบ้านต่างถิ่นก็มาเหมือนกัน
ดูหมอลำกันยังไงให้เกือบตายคะเนี่ยคือวัยรุ่นต่างถิ่นกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น
ตีกันทะเลาะกันชาวบ้านเข้าไปห้ามคนซวยคือชาวบ้านนะคะ
โดนล็อกคอแล้วโดนเอาปืนปากกาจ่อยิงไทยทอยค่ะคุณผู้ชมลองไปดูคลิปที่เกิดเหตุกันหน่อย
เนี่ยคนเจ็บเขาเข้ามาห้ามเห็นไหมเสื้อสีแดงกางเกงสีเหลืองอะ
ส่วนในคนที่มีเรื่องคือใครใครตีใครตีใครตีพี่กูคือตัวเองไม่ได้โดนนะ
แต่เป็นเดือดเป็นร้อนแทนคนอื่น แล้วก็เนี่ยดาหน้าเข้าหากันสองฝั่งมีแค่ประตูกั้นกลางเห็นไหมคะ
รั้วนี่ก็จะพังอยู่แล้วเนี่ย โยกมาเนี่ย ใช่คือฝั่ง ใช่เป็นฝั่งเขาบอกเป็นบ้านสงวย วี เอส บ้านหนองแวงแก้มหอมค่ะ
อืมคือเป็นวัยรุ่นบ้านสงวยเขย่าประตูท้าทายวัยรุ่นบ้านหนองแวงแก้มหอมครับ
หน้าบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ในอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะคะตำรวจสภ.ไชยวานได้รับแจ้งเหตุทะเลาะกันก็ลงพื้นที่มาเลย
ว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บด้วยจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากวัดแค่ห้าสิบเมตรเองอะค่ะ
เป็นวัดกุสาวดีนะคะนี่พี่คนเมื่อกี้ที่ยืนอยู่ตอนนี้ต้องนอนแล้วค่ะ
ที่ไปผลักฝั่งด้านในบอกให้พอให้พอ อุ้ย ตายแล้ว ใช่มาห้ามอะ พี่ แกโดนจ่อยิงท้ายทอยเพราะเข้าใจว่า
ฝั่งตรงข้ามเข้าใจว่าพี่แกเป็นหัวโจก ไปล็อกคอเขาแล้วกดปืนปากกาใส่ท้ายทอยเขาเลยนะคะ
เพราะดีตรงไหนรู้ไหมพี่อุ๋ยครับเขาสู้เขาสู้พยายามแบบเหมือนดิ้นรนขัดขืนอะอืม
กระสุนมันเลยไม่ได้เข้าไทยทอยมันเลยเฉียวหูซ้ายทะลุแทนเฉียดไทยทอยไปนิดเดียว
เป็นกระสุนขนาดจุดสามแปดนะคะ พี่คนนี้คือสุขสรรค์วงเวียนหรือว่าในโอ๊ตค่ะ
คนก่อเหตุคือในแก่งในเก่งนะคะคุณากรรัฐจางวางเป็นชาวบ้าน
หนองแวงแก้มหอม ก่อเหตุเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าอาสิบห้าสีดำ
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนหลบหนีไปตอนนี้ตำรวจกำลังไล่จับอยู่
ตรวจสอบประวัติไปโอ้โหเก่งเก่งเพิ่งพ้นโทษมาได้ปีนิด
ข้อหาอาณาจารย์เด็ก ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็เจอนายน้อยเจ้าของบ้านแล้วก็น้องสาวกำลังทำความสะอาดคราบเลือดหน้าบ้านอยู่เลย
นายน้อยเล่าบอกว่าในเก่งเป็นคนบ้านหนองแวงแก้มหอม
อยู่ห่างจากบ้านสงวยไม่มากเป็นหลานของยายใบบ้าน
ก็เดินทางมาร่วมงานบุญที่บ้านเขาช่วงที่จัดงานบุญเดือนสามหรือบุญเข้าจี่
ญาติพี่น้องบ้านใกล้เคียงก็เลยมาเที่ยวงานบุญประจำปีกันเยอะ
ทีนี้ตอนเกิดเหตุมีวัยรุ่นในหมู่บ้านสงวยที่รู้จักกันดีเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสามคันก่อนที่จะลงจากรถมาเอะอะ
โวยวายเขย่าประตูหน้าบ้านซึ่งเขาปิดเอาไว้เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะบานปลาย
ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังจะเอาเรื่องคนต่างถิ่นที่มาจากบ้านหนองแวงแก้มหอมให้ได้
แล้วก็เลยเกิดเป็นภาพในคลิปนั่นแหละค่ะสอบส่วนเบื้องต้นเขาบอกว่า
พอเวทีหมอลำซิ่งแสดงเสร็จแสดงจบปุ๊บเนี่ย
วัยรุ่นในหมู่บ้านก็ไปชกต่อยกับวัยรุ่นต่างหมู่บ้านที่มาเที่ยวงานชุนละมุนอยู่พักใหญ่เลย
มีข้อมูลว่าในโอ๊ต คนเจ็บอะค่ะเป็นคนมาห้าม
ห้ามรุ่นน้องของตัวเขาเองที่กำลังโวยวายอยู่นั่นแหละครับแต่ในเก่งอะ
ต่างถิ่นไงมาถึงไม่รู้สี่รู้แปดไม่รู้ใครหรอก
แต่เห็นคนนี้ดูแบบดูเก๋าดูเป็นหัวโจกก็เดินดุ่มไปล็อกคอเขา
แล้วเอาปืนปากกากดเข้าไทยทอยเขาเลยนะคะแต่เขาดิ้นเนี่ย
กระสุนมันก็เลยเฉียวไปที่โดนใบหูซ้ายแทนไม่โดนเข้าไทยทอยค่ะ ในเหตุการณ์เนี่ย
แม่ของนายน้อยเจ้าของบ้านเองก็โดนลูกหลงไปด้วยนะ
โดนผลักจนต้องวิ่งหนีเข้าบ้านนะคะแล้วตอนนั้นก็มีเศษกงเศษแก้วแตกกระจุงกระจาย
แล้วแม่เขาก็เหยียบเศษแก้วไปด้วยเขาบอกโอ๊ยมันวุ่นวายอะไรขนาดนี้เนี่ย
บ่จำเป็นต้องมาโวยวายมาแต่เขย่าหัวไปนี่
ปานนี้ เขายังแห้งเลยมั้ตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งเลยมั้ โอ้ ก็ตามคลิปนั่นแหละ เพราะว่าผมอยู่ข้างใน ผมถือล็อกไว้ข้างใน เพราะว่า
ผมออกมาเนี่ยผมก็ถือมาใส่บวกอยู่นี่คือเขาเนี่ยผมเป็นคนจังสั่นมาห้ามกันมาห้าม
เบื้องต้นรองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีบอกว่า
เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องเขม่นกันของคนต่างหมู่บ้านที่มาเที่ยวงานบุญนะคะ

แล้วก็อย่างที่บอกผู้ก่อเหตุมีประวัติอยู่แล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัวค่ะ